คุณผู้ชมไปดูมะละกอเป็นเหตุหรือเปล่า

พอกลับมามากลายเป็นศพอยู่หน้าบ้านโดนยิงตาย
แต่มูลเหตุเนี่ยภรรยาบอกว่ามันจะใช่เรื่องมะละกอหรือเปล่า

มันไม่มีใครมาน่าจะขโมยอะไรกันแบบนี้
แต่สุดท้ายก็มาโดนยิงเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่สพบ้านนาเดิม
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้
เพราะมีผู้ชายคนนี้เจ้าของบ้านถูกยิงเสียชีวิต
เป็นบ้านปูนชั้นเดียวอยู่ริมถนนสายบ้านสวยศรี
บริเวณหน้าบ้านก็มีแคร่ไม้อยู่แล้วก็มีผู้เสียชีวิต
ทราบชื่อคือนายสักกรินชูแสงสีอายุสี่สิบสี่ปีนะฮะก็เนี่ยครับ
สามีของเจ้าของบ้านสภาพนอนถอดเสื้อฟุบแบบนี้นุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียว
นะอยู่ที่แคร่ถูกยิงเขาที่หน้าผากเลยนะ หน้าผากหน้าอกซี่โครง
คือหวังเอาชีวิตล่ะครับนะฮะแล้วบนถนนเนี่ยไปพบปลอกกระสุนเก้ามมสามปลอก
หัวกระสุนสองหัวก็เก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ภรรยาผู้ตายชื่อว่านางสาวละอองนะฮะอายุห้าสิบเจ็ด
เป็นลมล้มพับอยู่ในบ้านคุณผู้ชมพอฟื้นขึ้นมาก็พอจะเล่าให้ฟังได้บ้าง
ไว้ที่หนองน้ำ ระหว่างที่ดูเบ็ดตกปลามีเสียงปืนดังขึ้นสี่นัด แต่ไม่คิดว่าเสียงปืนนั้นน่ะมันจะเป็นเสียงปืนที่ยิงสามีจนตาย นะฮะ ก็โอ้โหพอมาเห็นแล้วแบบเป็นลมไปเลยนะฮะอยู่กินกับสามีมาสิบหกปีสามีไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครยืนยันส่วนใหญ่ทำงานแล้วก็อยู่บ้าค่ะ นอยู่สวนยางอยู่บ้านอะไรแบบนี้แต่ อันนี้หรือเปล่าไม่รู้ ไม่กี่เดือนก่อนมีเจ้าของสวนมะละกอใกล้ๆบ้านเนี่ยมาต่อว่าคิดว่า
คนแถวแถวเนี้ยบ้านห้าหกหลังเนี้ยรวมถึงสามีด้วยเนี่ยไปขโมยมะละกอเขา แต่ตอนนั้นน่ะตัวสามีหรือว่าบ้านทั้งห้าหกหลังก็ไม่ได้มีใครยอมรับ นะส่วนตัวมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เรื่องเล็กน้อยเนี้ยมันจะนำไปสู่การฆ่ากันหรือเปล่า หรือเป็นเรื่องอื่นหรือเป็นการฆ่าผิดตัวหรือเปล่าไมโอ้โฮ ค่ะ อืม่ทราบ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไปถามหลานชายซึ่งอยู่บ้านติดกันก็บอกว่าตอนเกิดเหตุนะกวาดบ้านอยู่ได้ยินเสียงปืนเหมือนกันสี่นัด
วิ่งออกมาดูเห็นท้ายรถมอเตอร์ไซค์ไวแล้วหายไปกับความมืดนะฮะส่วนจะมาจากเรื่องอะไรตนเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เช่นเดียวกันกับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันก็บอกว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้นตอนตีห้าครึ่งนะฮะก็ไม่คิดเลยว่าคนร้ายจะมายิง
คนแล้วก็ไม่ทราบว่าปมปัญหามันเกิดจากอะไร ค่ะ
ได้ยินค่ะประมาณตีห้าครึ่งประมาณเนี้ยค่ะ ได้ยินสามสี่นัด แต่ก็คิดว่าข้างหลังเขาจับพวกขโมยขี้ยางอะไรแบบนี้ไม่ได้คิดว่าหน้าบ้านเพราะว่าลมมันพัดไปหลังบ้าน ก็ได้ยินนึกว่าเขาอันนี้กัน
พอสักพักแฟนมาบอกคนข้างบ้านถูกยิง เราพอจะรู้สาเหตุไหมว่าเป็น ไม่ทราบเลยค่ะ ทางด้านพันตำ
เอกณรงค์รักประทุมนะครับผู้กำกับสภ.บ้านนาเดิมบอกว่าปมเหตุเนี่ยยังไม่ทราบนะฮะเดี๋ยวสืบก่อนว่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่ากับใครแต่ว่ายังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งไปตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนติดตามคนร้ายดำเนินคดี